ลุงตู่อยู่ในภารกิจของแซนบ็อกซ์
ที่ภูเก็ตนะครับ ไปไปมาก็มีคำถาม

ลุงตู่บู่แล้วก็โบกมือหันก้นให้เลยอย่างนี้เลยฮะ
บล็อกมาประสาททรายจริงไม่ได้แปลอย่างนี้นะ

ในขณะเดียวกันวันนั้นมีคนตาย
ท่านนายกคะวันนี้มีคนหลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะ
อารมณ์บู่โบกมือบ๊ายบายไม่ได้บ๊ายบายด้วยแบบไปไปไปเถอะรำคาญเลยฮะ
นี่คืออารมณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ท่านอยู่ภารกิจจังหวัดภูเก็ตนะครับ
หลังจากนั้นเดี๋ยวดูตัวเลขหน่อยตัวเลขของวันที่คนตายเยอะเนี่ยก็รุนแรงแล้วนะฮะ
ดูตัวเลขของวันที่สามกรกฎาคม ห้าพัน เนี่ยของผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่และอยู่คลัสเตอร์ก็ยังมีคลัสเตอร์น้อยลงแล้วฮะ
ตอนนี้ติดรายใหม่ หกพันสองร้อยสามสิบ รายตาย สี่สิบเอ็ด รายยังถือว่าสูงมากอยู่นะฮะ
ตอนนี้ไปไปมาคนหลายคนก็ติดโควิดเป็นไปที่เรียบร้อยแล้ว อย่างพี่ณวัฒน์นี่เจ้าพ่อเวทีมิสแกรนด์
นวัดเจ้าพ่อเวทีมิสแกนท่านก็บอกแล้วว่าตัวเนี้ยติดโควิดเหมือนกันนวัดอิสระไกรศิลป์
ติดยังไงอะติดยังไงตอบไม่ได้แต่ติดแล้วและขออภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะจะทำให้ทีมงานไม่ว่าจะเป็นทีมงานที่ขายผลิตภัณฑ์ของพี่นวัดเนี่ย
รวมถึงถ่ายรายกงรายการต่างเนี่ยพานจะเดือดร้อนไปด้วย

ไม่มีใครรู้ไง ไทยรัฐด้วยเปล่าไม่รู้ด้วยแล้วฮะ ใช่
คือพี่นวัดอยากติดเหรอไม่มีใครอยากติดเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพี่นวัดก็อธิบายไทม์ไลน์ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สอง กรกฎาคม
ดังนั้นขอขอใครที่อยู่ในห่วงเวลาดังกล่าวนี้และอยู่กับพี่นวัดเนี่ย
ไปตรวจสุขภาพตัวเองด่วนเลยนะฮะ
แฟนคลับพี่นวัดก็ออกมาส่งกำลังใจให้กับพี่นวัดด้วย
นี่คนแรกฮะแต่อีกคนนึงเนี่ยดราม่ามาเลยพิมถา
ดราม่าระดับพายุพัดโหมฮะเพราะอะไร
พิมฐานิดามานะเลิศเรืองกุล
ล้านห้าแสนคนปลอกติดโควิดแล้ว
แล้วไงพี่นวัดก็ติดโควิดคนส่งกำลังใจ
พิมถาติดโควิดคนด่ากันทั้งเมือง
เอาก็เขาไม่รู้ไงเขาไม่รู้ว่าเขาติด
เขาก็ไปกินข้าวกินปลากินกาแฟตามปกติเออเข้าใจ
แต่ตอนไปเชียงใหม่เชียงใหม่ถือว่าเป็นอีกพิกัดหนึ่ง
ที่พร้อมจะต้อนรับทุกคนแต่ไม่ใช่ห้าจังหวัดจากจังหวัดที่กรุงเทพ
รวมถึงปริมณฑลพิมพ์ถามมาจากไหน กรุงเทพ
พิมถาไปเชียงใหม่พิมถาต้องกักตัวเท่ากับ ห่วงเวลาที่อยู่ สิบสี่วัน
หรืออย่างน้อยสิบสี่วันแต่พิมถาพอไปถึงก็ไปกินข้าวกินปลา
ไม่ได้มีการกักตัวแต่ประการใดเรื่องนี้แหละที่ทำให้คนไม่สบายใจ
ไม่พอใจการกระทำของพิมถาเหมือนไม่เห็นเห็นกฎบัตรกฎหมายเนี่ย
มีความสำคัญดังนั้นเมื่อพิมถาติดโควิดผ่านคนอื่นเนี่ย

หลายคนบอกเนี่ยมาเชียงใหม่ไม่เห็นจะกักตัวเลย
และที่สำคัญเนี่ยอ้าวไปจังหวัดลำพูนด้วยนะ
จากเชียงใหม่กระโดดไปลำพูนอีก
ถามหาสามัญสำนึกของพิมถา

นึกว่าเป็นคนกรุงเทพที่แท้เป็นแพร่เหรอ

ชาวบ้านก็โหมกระหน่ำด่าใหญ่เลยนะฮะ
สุดท้ายแล้วทีมข่าวพยายามจะติดต่อพิมถาว่าเป็นไงบ้าง

ทีมถาก็ออกมาขอโทษแล้วแต่ตอนโทรไป
ตัวพิมถาไม่ได้รับคุณแม่พิมถารับ
แล้วคุณแม่ก็บอกว่าตอนนี้พิมถาเองยังไม่พร้อม

แต่ก็ยืนยันว่าพิมถาติคนเดียวนะ

ไปไปมามีคนหนึ่งโดนคุ้ยไปเรียบร้อยแล้ว

แบงค์ทิติไปพร้อมกับพิมถาในภารกิจการเดินทางครั้งนี้ด้วย

ไปคุยเรื่องธุรกิจกับพิมถาไป
ไปมาอ้าวพิมถาติดแล้วแบงค์ไม่ติดเหรอ

รอผลอยู่ก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย